เรื่องของหมูเถื่อน
คือถ้าย้อนกลับไปกรกฎาคมคุณผู้ชมช่วงต้นเดือน
มีเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจเจอหมูเถื่อนในตู้คอนเทนเนอร์ที่แหลมชะบัง

แล้วปรากฏว่ารอบนี้ทำไมมาอยู่กลางเมืองกรุงเทพ
เพราะเขาไปตรวจอาคารพาณิชย์แล้วบอกว่าเชื่อมโยงกับครั้งนั้น
แล้วกลายเป็นว่าเจอเนื้อหมูเถื่อนเป็นจำนวนมาก
ทีนี้เนี่ยคิดว่าตรงจุดนี้ที่มาตั้งเช่าอาคารพาณิชย์อยู่บริเวณนี้
เพราะต้องการกระจายส่งออกไป
เพราะแถบนี้คุณจะมีร้านชาบูปิ้งย่างหมูกระทะเต็มไปหมดเลย
ตรงบริเวณนี้คืออยู่ที่ไหนคุณผู้ชมคะอยู่แถวซอยประชาอุทิศเขตดอนเมืองค่ะ
จุดแรกเป็นอาคารพาณิชย์สองคูหาสี่ชั้น
ตรงนี้คือตรงซอยวัดเทพนิมิตร
คุณผู้ชมลองดูนะด้านหน้าเนี่ยเขาจะเหมือนมีป้ายติดเอาไว้ว่าเป็นร้านจำหน่ายเนื้อวัวเนื้อสัตว์
แล้วก็เครื่องในประเภทต่างแช่แข็ง
ส่วนด้านล่างของอาคารค่ะจะจำหน่ายพวกเบียร์วายต่าง
ไปดูที่ชั้นบนพบว่าเป็นลักษณะของห้องอาคารสำนักงานค่ะ
ส่วนด้านหลังมีจุดที่ใช้ในการสไลด์เนื้อเนื้อสัตว์แช่แข็ง
แล้วก็ตู้แช่อยู่ในนั้นเป็นจำนวนมาก
ระหว่างตรวจค้นเนี่ยเจ้าที่บอกว่าตอนไปไม่เจอนะคะในส่วนของเจ้าของอาคาร
เลยต้องมีการประสานค่ะเจ้าของเนี่ยของอาคารแห่งนี้
แล้วทีนี้ส่วนจุดที่สองไปดูกันหน่อย
อยู่ที่ซอยประชาอุทิศสิบสามเป็นอาคารพาณิชย์หนึ่งคูหาสี่ชั้น
ตรงนี้เป็นสำนักงานที่มีตู้แช่เย็นเนื้อสัตว์อยู่ด้านหลังอีกจำนวนหนึ่ง
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะคะแล้วก็เอกสารเนื้อสัตว์แช่แข็งต่างๆในอาคารทั้งสองแห่ง
เอาไว้ได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตู้เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็ตรวจสอบเจอที่ท่าเรือแหลมชะบัง
วันนั้นเป็นข่าวใหญ่มากมายเลยนะคะว่าเอ๊ะมีหน่วยงานใดเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องนี้หรือเปล่า
ล่าสุดเนี่ยนะที่เจอที่ดอนเมืองเกี่ยวข้องแน่นอนกับครั้งก่อนนะคะที่แหลมฉบัง ครับ
และทำเป็นขบวนการด้วย แอบลักลอบเอาเนื้อหมูเถื่อนเข้ามาที่ท่าเรือนั่นเองค่ะ
มาทำแบบนี้มาตั้งแต่ปีหกสี่
แล้วคุณผู้ชมวันนั้นที่ตรวจยึดได้ในมูลค่านะคะความเสียหายได้ถึง สี่ร้อยหกสิบ ล้านบาท
ไม่มีใบอนุญาตไม่มีการเสียภาษี
แล้วพบข้อมูลด้วยว่าเคยนำตู้คอนเทนเนอร์
มีการแสดงสำแดงเท็จเป็นสินค้าแช่แข็งประเภทอื่น
แต่ข้างในเป็นเนื้อหมูแล้วก็เนื้อสัตว์เถื่อนที่ลักลอบเข้ามา

พบว่ามีการโอนจ่ายเงินไปยังบริษัทชิปปิ้งนำเข้าตู้คอนเทนเนอร์
แล้วโอนไปฟังนะคุณผู้ชม ครับ
ไปยังเจ้าหน้าที่รัฐบางหน่วยงานด้วย แล้วก็มีการนำเข้าสำแดงสินค้ากับเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานนั้นโอ้โหอันนี้ต้องตรวจสอบกันยาวเลยนะยอม
ว่าเป็นไปได้นะที่เนื้อหมูเนื้อวัวเถื่อนในจุดนี้อาจกระจายไปในพื้นที่ดอนเมือง เพราะมีร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างเป็นจำนวนมากค่ะ

ใช่ค่ะ นะครับ
เป็นไปได้เพราะว่าในพฤติการของกลุ่มที่สองเนี่ย
บางคนเนี่ยคาบเกี่ยวคาบเกี่ยวในเรื่องการนำเข้ามาไว้เองด้วย

อย่างที่เราสังเกตเห็นจากด้านหลังเนี่ยก็จะมีมีห้องเย็นอยู่บางส่วนด้วย
แต่ว่าพยานหลักฐานที่นำมาสู่การค้นในวันนี้หลักเนี่ย
เราพบว่าเขามีส่วนในการนำเข้ามา
ไม่ใช่แค่เอาของมาระบายนะครับ
เราก็เลยปฏิบัติการ ขอหมายค้นเข้ามาค้นในวันนี้

คือจริงคุณอาชญาเขาเล่นเรื่องนี้อยู่
เรื่องการทะลักของหมูเถื่อนเข้ามาในไทยนะคุณ
คือหมูเถื่อนทะลักเป็นเรื่องใหญ่นะ

เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณทำให้กลไกราคาในบ้านเราเสีย
หมูเถื่อนขายราคาถูก สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม
จริงต้นทุนในบ้านเราที่เลี้ยงหมูกันเนี่ย
แล้วมาขายเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้ว
เกษตรกรเราจะตายเอานะฮะและอีกอย่างนะคุณ

เพราะว่าเขาบอกมีมาเฟียกับทุนสีเทา

แล้วคุณอาชญาเนี่ยพยายามจี้นะตอนนี้กำลังไปร้องว่า
เอ๊ะสงสัยว่ามีหน่วยงานรัฐเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า